ยังคงมีลมกระโชกแรงคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสานภัยจังหวัดปัตตานีนะครับ
ยังคงแจ้งเตือนไม่ให้เรือประมงออกหาปลาในช่วงนี้นะครับ
จากจังหวัดปัตตานีนะคะคุณผู้ชมเราลงไปอีกหน่อย

ที่หมู่บ้านทอนฮีเลที่หมู่สิบตำบลโกเคียนอำเภอเมืองนราธิวาส
มีบ้านเรือนของชาวบ้านที่เขาอยู่ริมทะเลตรงนั้นประมาณสักสามสิบกว่าหลังค่ะ
ก็โดนลมกระโชกแรงพัดขึ้นฝั่ง
หลังคาบ้านเนี่ยดูสิคะปลิวไปหมดเลยนะคะ
ลมแล้วก็ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเนี่ยก็ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย
อย่างบ้านของนายอูเซ็งบินตาเยะอายุ เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ย
ทำให้ลมมันพัดบ้านแล้วก็ทำให้บ้านหน้าบ้านเนี่ยมันพังนะคะ
แล้วก็มีลมฝนปะทะเข้ามายังบ้านอย่างรุนแรง
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ด้านนายรุษลันอารมณ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคเคียน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเนี่ยมีการออกตรวจสอบทั้งที่ตำบลโคเคียน
ก็พบว่าบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณริมทะเลบ้านทอน
ได้รับความเสียหาย สามสิบ กว่าหลังจากทั้งหมด หกสิบ หลังคาเรือนนะคะ
สำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
ล่าสุดเนี่ยค่ะฝนก็หยุดตกบ้างแล้วแต่ว่าสภาพทั่วไปฟ้าปิด
ยังคงมีเมฆฝนปกคลุมทั่วทั้ง สิบสาม อำเภอ อากาศก็ค่อนข้างเย็นค่ะ
ส่วนชาวประมงในพื้นที่ก็ยังงดออกทะเลไปอีกระยะหนึ่ง

ตอนนี้ที่ทีมข่าวเรารายงานมาเนี่ยคลื่นสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับไปดูที่ฝั่งทะเลอันดามันที่จังหวัดสตูนนะครับ
อพยพนักท่องเที่ยวกว่า เจ็ดร้อย คนที่ไปเที่ยวออกจากเกาะหลีเป๊ะนะครับ
แล้วก็เกาะตะรุเตาให้กลับขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือ
ปากบาราอำเภอละงูจังหวัดสตูน
หลังจากที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสารภัยจังหวัดสตูน
ขีดเส้นตายห้ามเรือทุกชนิดออกจากฝั่งแล้วนะครับ
ด้านของนักท่องเที่ยวบางส่วนบอกว่ายังไม่มียังไม่มีกำหนดกลับเข้าฝั่ง
แต่ทางบริษัททัวร์นะครับได้แจ้งให้ทุกคนรีบขึ้นฝั่งมาตั้งแต่ช่วงเช้า
เพราะหวั่นเรื่องของความไม่ปลอดภัยแล้วก็ความเสี่ยงจากพายุ
ซึ่งระหว่างโดยสารเรือกลับเข้าฝั่งก็เผชิญกับคลื่นที่สูงมาก
ซัดเข้าหาเรือจนทุกคนเปียกปอนหมดเลยนะครับ
แต่คนขับเรือก็สามารถที่จะนำพาเรือกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย

ส่วนใหญ่กว่าร้อยละเจ็ดสิบเป็นชาวต่างชาติครับ
สำหรับสภาพคลื่นลมในทะเลวันนี้มีกำลังแรง
ความสูงของคลื่นบริเวณฝั่งทะเลอันดามันที่จังหวัดสตูน
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ